คุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วละครับ
เพราะผลการตัดสินอยู่ในมือของผมแล้ว
ขอเรียนเชิญสาวงามทั้ง สิบสี่ ท่านครับ
สาวงามทั้ง สิบสี่ ท่าน
ทุกคนพร้อมฟังคำตัดสินแล้วนะครับ

ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด

หมายเลข แปด โบนัสครับ
มีรอยยิ้ม แล้วต้องมีรอยน้ำตาครับ
เพราะว่าผู้ที่ได้คะแนนน้อยสุดสองคน
นะครับ คนแรกคือ

หมายเลขสี่ออนแอนครับ
เชิญตรงนั้นแหละครับดีครับ
และ หมายเลข
หมายเลข ห้า น้องบูมครับ
และกลางเวทีของเรายังมีพื้นที่เหลืออีกหนึ่งท่าน
ขอเรียนเชิญแครอทมายืนร่วมกับเพื่อนครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ ผู้ที่ถูกแขวนมีทั้งหมดอยู่ สาม ท่านด้วยกัน

รางวัลสำหรับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด

ถึงเวลาที่โบนัสต้องคิดให้ดีนะครับ
คุณสามารถเลือกเพื่อนของคุณหนึ่งในสามนี้

ที่จะกลับไปร่วมทำภารกิจกับเพื่อนๆต่อไป
ใช้เวลาตรึกตรองให้ดี

คุณต้องส่งหนึ่งท่านกลับไปที่แถว
อีกสองท่านจะถูกแขวนทันที

ใช้เวลาสักครู่แล้วคิดครับ

โบนัสมีคนในใจไว้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็สองคนที่โบนัสไม่ได้เลือก

วันนั้นเห็นความพยายามของอีกคนนึง

คนนั้นอยากให้เขาผ่านเข้าไปค่ะ
แล้วก็ขอให้สองคนที่โบนัสไม่ได้เลือก

สู้ๆค่ะ เพราะยังมีโอกาสเสมอ

ทุกคนนี่มีโอกาสสูง

และ หนึ่งสาวงาม

ที่คุณจะเลือกกลับเข้าไปสู่แถวทางด้านหลัง
แล้วร่วมภารกิจกันต่อกับเพื่อนๆของคุณ

และขอเรียนเชิญอ้อนแอนและบูม

ณตอนนี้นะครับทางบ้านอยากจะทราบเหมือนกันนะครับว่า

และทำไมอ้อนแอ้นและบูม

น้องหมาที่ให้ความร่วมมือ

โบนัสเองเนี่ยก็ไม่ได้ทอดทิ้ง
ตัวเอง แล้วดูเป็นธรรมชาติมาก

คือก็ยังเป็นห่วงตัวเอง

นั่นก็คือการจูง น้องหมาไป

แล้วก็โพสต์ได้อย่างสวยงามเราชอบคุณ ค่ะ
อ้อนแอนกับบูมละกัน ครับ

น้อยน้อยเกินไปก็คือน้องบูม

เราก็ต้องสู้ๆเดินหน้าต่อไป

ปรบมือดังให้กับคณะกรรมการของเราด้วยครับ

บททดสอบครั้งนี้รวมไปถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้น

หวังว่าคงจะเอาไปใช้ได้
ในชีวิตจริงด้วยกันแล้วกัน สัปดาห์หน้า
ต้องขอบอกกันนะครับว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ
ที่คุณผู้ชมจะได้พบกับ

กับ สิบสี่ สาวงามของเรา

จะเป็นหนึ่งใน สิบสอง สาวงามที่เข้าสู่รอบ

ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีนี้

ใจคณะกรรมการนี่คุณสามารถบ่นได้

พี เค คณะกรรมการและ สิบสี่ สาวงามขอลาไปก่อน

ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์ ห้าทุ่มนะครับ

คือเขาก็ยังรู้สึกผิดแล้วเขาก็พูดมาตลอดว่า

ฉันจะเต็มที่เพื่อที่ว่าจะได้ดึงเธอกลับมา
วันนี้วันนั้นก็รู้สึกภูมิใจมากๆ

ตัวอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่าแบบ ตอนเดินเนี่ย
เออเราดูห่วงสวยมากเหรออะไรอย่างเงี้ย

บุ๋มก็จะทำให้เต็มที่และก็ทำเพื่อแม่ให้ได้ค่ะ
ผมจะเข้าไปอยู่สิบสองคนให้ได้เพื่อแม่
แล้วก็อยากบอกแม่ว่ารักแม่มาก
ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำในทุกวันนี้

ฟ้องเลยอยากฟ้องก็ฟ้องไปเลย
ก็ให้รู้กันสิว่าหลังแม่กับเมีย

พี่แยมก็เห็นเห็นกันอยู่แล้ว character เขาเป็นคนอย่างนั้น
หน้าที่ของแม่ก็อยู่กับแม่นะคะ
ส่วนหน้าที่ของเมีย ก็ให้ดาวทำซะ

ซึ่งโบนัสเป็นคนดึงแครอทออกมาจากการแขวน
ก็ยังไม่เชื่อมือโบนัสเลยเหรอคะแครอท

โดยโดยโดย

โดย
โดย